ถ้าใครจะตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ตรวจหน้าสองกันต่อไปนะ

อยากจะดูหรอกแต่ว่ามันมีเลขที่แบบ
เลขที่คุณ เจ็บใจ เลขอะไรฮะ เลข ท้าย สองตัวไง สี่สอง ใจอยู่ มากเนี่ย สี่ สองสองสี่
เมื่อวานคุณในข่าวของเราพูดด้วยนะฮะโปรดิวยังทักเลย
ถ้าถูกขึ้นมานะพี่บุ๊คพี่ดาวขา

เราไปดูหน่อยไหมคุณผู้ชมว่าเมื่อวานเราใบ้กันในรายการเลขสี่สองตอนไหน
ไปดูหน่อยฮะผมมีภาพให้ดู

เมื่อวานพูดครั้งเดียวแต่นี่เราไปตัดต่อให้เป็นสี่สอง
เตรียมเปิดสำนักแล้วล่ะสอหนึ่งเอาว่าไปแล้วก็

ไม่ได้รองวดต่อไปเลย
คุณหลับตาพริ้มๆดูแล้วก็ดูเลข
มีไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหม?

แม่คุณก็นี่ไม่ใช่ต้นไม้

เดี๋ยวจะทาทุกวันจนกว่าจะเจอเอาสิ
เอานะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมถูกหรือเปล่า
ถ้าถูกได้ส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อยเรา

เพราะเมื่อวานคนมีโชคเยอะมากเราเลย
รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้แสดงความยินดีกับเขา

แต่ว่าเป็นการยินดีทำไมต้องหัน

ไม่คุณพูดยินดีใช่ไหมแต่สายตาเอาไหม

เอางั้นไปยินดีกันเลยดีกว่าเอามีใครบ้างเนี่ย
หลายรายนะคะที่พิศนุโลกได้สองราย
ส่วนชลบุรีนี่หนึ่งรายค่ะเดี๋ยวไปดู

ฮะ ไหนไหนคุณคนไหนโชคดี
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ไทยสงฆ์เป็นภรรยาของตำรวจภูทรบ่อวิน

เป็นหนึ่งในผู้ดวงเฮงเมื่อวานนี้

ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

บอกว่าดีใจมากตั้งใจจะนำเงิน
รางวัลหกล้านไปใช้หนี้ก่อนเลยอย่างแรก

เลี้ยงไก่เลี้ยงตะภาพ
แล้วก็บอกว่าเพิ่งซื้อสลาก
เพียงแค่งวดนี้งวดเดียวเท่านั้น

สักที คุณนั่นแหละ คันนั้นใครเหรอคะ

ก็พอดีคนขาขาดเขา

ก็ซื้อแกช่วยแกซื้อ ค่ะแล้วก็จะนำเงินตัวเนี้ยไป

แล้วก็ที่เหลือก็จะเอาไว้ลงทุนแล้วก็ไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แค่มีคนขับรถผ่านหน้าบ้าน
ขอร้องนะคะผู้ที่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลท่านนั้นผ่านหน้าบ้านดิฉันด้วย
ถ้ามีใบสุดท้ายอยู่มาผ่านหน้าบ้านเราสองคนเลยจะซื้อเลย
ใช่ค่ะส่วนในอีกหนึ่งพื้นที่ที่พิศนุโลก
มีถูกรางวัลได้สองคนด้วยกันนะคะ
ท่านแรกเป็นลูกศิษย์วัดราชบูรณะ นายกิติศักดิ์เจริญชาติ เออท่าน คนนี้
ท่านคนนี้ก็แปลกนะ

นายกฤษศักดิ์บอกว่ามีอาชีพขับรถแห่ป้ายโฆษณา

เป็นประจำเลยกระทั่งเมื่อวานนี้เองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลย
อธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อทองดำ

รวมทั้งขอพรกับพระพิมพ์นางพญา

ซึ่งวัดจะนำให้คนได้ได้บูชา
คือพี่กิติศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่นำพระใส่ในกล่อง
แล้วก็อยู่ในวัดก็อธิษฐานจิตไปด้วย
ขอให้โชคดีขอให้ดวงดี

ไม่ได้พูดถึงคือเขาแค่ขอให้โชคดีขอให้มีความสุข
ขอให้มีโชคลาภเหมือนที่เราขอปกตินี่แหละ
ก่อนที่จะเดินออกไปที่หน้าพระอุโบสถ
ไปเจอคนนั่งขายอยู่และเหลือ

หลังจากนั้นพอถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าทำงานอยู่

ใบที่เหลือใบสุดท้ายเมื่อกี้ที่ซื้อไป

แต่ก็ไม่ลืมที่จะนำไปเอ่อ

เขาบอกว่าเงินรางวัลจะนำไปใช้หนี้ส่วนตัวก่อนเลย
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวนะคะ

ของสถานีตำรวจภูธรเมืองพิศนุโลก
สลากเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ลงบันทึกให้ตัวเองเลย
นี่พี่คนนี้พี่คนนี้นะฮะนี่คนใส่แว่นนี่นะครับ
ยินดีด้วยกับทุกคนเลยดวงดี

อยู่หน่วยข่าวกรองแปรรหัสลับ
เวลามีศึกสงครามหน่วยข่าวกรอง

เท่านี้เป็นผู้ประกาศสายโชคลาภแล้วนะฮะ